ฝ่ายความมั่นคงของไทยก็ยืนยันข่าวการเสียชีวิตของนายมะแซอุเซ็ง
ผู้บัญชาการกองกำลังติดอาวุธ บี อาร์ เอ็น ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีกบฏแบ่งแยกดินแดนคนสำคัญ
และเชื่อว่าเป็นผู้สั่งการในคดีปล้นปืนว่าเสียชีวิตจริงที่มาเลเซียนะครับ
ด้วยโรคประจำตัว เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
โดยความมั่นคงไทยยืนยันว่านายมะแซอูเซ็ง
ผู้บัญชาการกองกำลังติดอาวุธ บี อาร์ เอ็น เจ้าของทฤษฎีบันไดเจ็ดขั้นในการแบ่งแยกดินแดน
เสียชีวิตจริงด้วยโรคปอดวรรณโรคและเบาหวานเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
ที่โรงพยาบาลในเมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เช่นเดียวกับญาติก็ยืนยันว่า
นายมะแซเสียชีวิตจริงและทำพิธีฝังศพที่ประเทศมาเลเซีย
ไม่ได้นำศพกลับบ้านเกิดที่ตะบนบูกิจอำเภอเจาะไอร้อง
จังหวัดนราธิวาส นายมะแซถูกรัฐบาลไทยออกหมายจับ
ในข้อหากบฏแบ่งแยกดินแดนเคยมีรางวัลนำจับกว่าสามล้านบาท
เพราะเชื่อว่าเป็นผู้สั่งการให้ปล้นอาวุธปืน สี่ร้อยสิบสาม กระบอก
จากค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
และถูกออกหมายจับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมา
นายมะแซเคยรับราชการเป็นทหารเกณฑ์ในค่ายเสนานรงค์
มีส่วนร่วมปราบปรามโจรจีนคอมมิวนิสต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และมีประวัติฝึกการก่อวินาศกรรม
รวมถึงการรบแบบกองโจรจากโรงเรียนในร้อยประเทศลิเบีย
ต่อมาได้เป็นแกนนำใหญ่ควบคุมปฏิบัติการ
ในพื้นที่นราธิวาสอดีตเป็นครูสอนศาสนาโรงเรียนสัมพันธ์วิทยา
อำเภอเจาะไอร้อง รวมทั้งเป็นเลขาธิการมูลนิธิที่จัดตั้งกลุ่มครูสอนศาสนา
ขยายฐานมวลชนผ่านกิจกรรมแอบแฝงปลุกระดม ก่อนหลบหนีเข้ามาเลเซีย เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นบ้านพักนายมะแซ
สามารถตรวจยึดเอกสารแผนปฏิวัติ เจ็ด ขั้นตอน กลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งดำเนินการทางลับด้วยการใช้แผนนี้ไปแล้วเมื่อปี สองพัน
โดยการชักชวนเยาวชนทั้งในและนอกโรงเรียนเข้าร่วมงานจำนวนมาก
เรียกตัวเองว่านักต่อสู้ของกลุ่มเยาวชนกู้ชาติปัตตานี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน